ที่สนามบินขอนแก่นเองก็ยืนยันนะครับว่าตุ๊กตาลูกเทพคือสัมภาระ

ต้องตรวจเข้มต้องผ่านการเอ็กซเรย์ก่อนนำขึ้นเครื่อง
นอกจากนี้ครับเจ้าสำนักพระชื่อดังในจังหวัดนครสวรรค์นั้น
ก็ออกมายืนยันนะครับว่าที่วัดไม่มีการจำหน่ายทำธุรกิจ

พระครูนิทัศน์ประชานุกูลนะครับเจ้าอาวาสวัดศรีอุทุมพร
อำเภอเมืองที่ทำการปลุกเสกตุ๊กตาลูกเทพจนเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์
เปิดเผยว่าตุ๊กตาดังกล่าวไม่ได้เป็นของทางวัดจัดทำ
มีญาติโยมไปซื้อมาจากที่อื่นแล้วก็นำมาให้ทางวัดช่วยทำพิธีปลุกเสกเท่านั้นครับ
ทางวัดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด จากการสอบถามเรื่องของราคา
พบว่ามีราคาแพงมากแล้วก็บอกลูกศิษย์ว่านะครับ
อย่าซื้อของแพงเพราะเป็นการสิ้นเปลือง
แล้วก็ฝากบอกอีกว่าความเชื่อนั้นอยู่ที่ตัวบุคคลห้ามใครไม่ได้

แต่ว่าเรื่องเหล่านี้ มันก็เป็นความเชื่อของคน นะความศรัท
ของคน นะ
ว่าเราจะเชื่ออะไรก็เชื่อให้มีสติ
อย่าเชื่อจนงมงาย จนไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ริมถนนนิตโยตำบลธาตุทองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
นะครับ ห้าม นำตุ๊กตาลูกเทพนะครับโดยมีการโพสต์ข้อความว่า
ห้ามนำตุ๊กตาลูกเทพเข้าพักที่รีสอร์ท
นายภัทรพลคำมุนตรีเจ้าของรีสอร์ทบอกว่า
กระแสเรื่องของลูกเทพที่กำลังเป็นประเด็นโด่งดังในขณะนี้

จึงนำไปโพสต์ประกาศลงในหน้าเพจของรีสอร์ท
ให้เหตุผลว่าการประกาศห้ามดังกล่าวเนื่องจากเกรงว่า
หากมีการนำตุ๊กตาลูกเทพเข้ามาพักในรีสอร์ท
อาจจะกระทบกับผู้เข้าพักรายอื่นๆซึ่งอาจจะเกิดความหวาดกลัวครับ
นอกจากนี้ก็เป็นห่วงในเรื่องของยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายที่อาจจะมีการซุกซ่อนเข้ามาด้วย
ซึ่งก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับทางรีสอร์ทได้นะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบสัมภาระและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยานขอนแก่น
ยังคงคุมเข้มตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระผู้โดยสารที่ใช้บริการสายการบินพาณิชย์ต่างๆอย่างเข้มงวด
โดยเฉพาะการตรวจสอบตุ๊กตาลูกเทพครับ
ว่าที่ร้อยตรีอัธยาลาบมากผู้อำนวยการท่าอากาศยานขอนแก่นกรมท่าอากาศยานบอกว่า
ทันทีที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพท.
ประกาศคำสั่งให้ตุ๊กตาลูกเทพเป็นสัมภาระที่จะต้องตรวจสอบ
มาตรฐานความปลอดภัยในการเดินอากาศ
กำชับแล้วก็เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ของสนามบินขอนแก่นและสายการบินต่างๆ
ให้ปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวอย่างเคร่งครัด
หากผู้โดยสารฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามจะมีความผิดตาม
มาตรา เจ็ด ของพรบว่าด้วยความผิดบางประการต่อการเดินอากาศ ปี สองพันห้า
มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ